คุณผู้ชมฮะเวลาเราไปซื้อแตงโมเราซื้อแบบเป็นลูกหรือเป็นกิโล
คือมันแล้วแต่ที่นะบางทีก็ขายเป็นลูกเอาลูกนี้โลเท่าไหร่
เหรอฮะพ่อค้าบางเจ้าเขาบอกว่ามันจะซื้อเป็นโลไม่ได้
เพราะมันต้องบวกค่าเปลือกค่าอะไรเนี่ยน้ำหนักมันต้องชั่งไม่ได้ไง
คือคนขายจะขายแบบเป็นลูกไม่ได้ขายแบบเป็นโล
แต่คนซื้อจะซื้อแบบเป็นโลไม่ได้ซื้อเป็นลูก
มันก็เลยเป็นเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้นะครับ
โอ้โหแตงโมแตงโมเป็นเหตุนะคุณนะทำให้ตีกันแบบนี้

แต่ช่างเป็นโลและจ่ายเงินเป็นโลถูกต้องไหมคุณ
แต่ลูกค้าบางคนบอกว่าก็อยากเอาโลเดียว

ถ้าเกิดว่ามันเกินโลมาต้องเฉือนออกบางส่วนอย่างนี้หรอ
สิฮะมันเลยวุ่นวายแบบนี้เถียงกันไม่จบไม่สิ้น

นี่ฮะพ่อค้าขายแตงโม
ก็คือคนเสื้อโปโลกางเกงขาสั้น
ส่วนลูกค้าคือคนแจ็คเก็ตแขนยาวเนี่ยนะฮะ
กำลังโอ้โหนอกจากมีปากเสียงทะเลาะกันแล้ว

ตัวลูกค้าใหญ่กว่าคุณคนละรุ่นนะฮะ
ส่วนตัวพ่อค้าตัวเล็กกว่านะครับ
คนแถวนั้นก็พยายามจะห้ามจะปรามนะ
แม่ค้าร้านอื่นเขาพยายามจะห้ามจับปรามนะ
แล้วสุดท้ายห้ามได้ไหมก็พอห้ามได้อยู่นะครับ

หน้าวัดเขาหินซ้อนนันทวัฒนาบราม

อย่างที่บอกไปคือพ่อค้าทะเลาะกับลูกค้า
พ่อค้าคนหนึ่งในตลาดนัดให้ข้อมูล
ว่าชายที่กำลังทะเลาะกับพ่อค้าขายแตงโมนั้น
คือเขามีลักษณะอาการคล้ายคนเมา
ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องเดินไปเดินมา
หาเรื่องร้านอื่นในตลาดมาแล้ว

ชายคนนี้ต้องการจะซื้อแตงโมแบบช่างเป็นกิโล
แต่ทางร้านเขาขายแตงโมแบบเป็นลูก
ไม่ได้ชั่งขายเป็นกิโลนะครับ

ทำให้พ่อค้าโมโหจนเกิดการโต้เถียง
และสุดท้ายต่อยกันตามคลิปนะฮะ

กิโลเท่าไหร่ จะซื้อเป็นกิโลอะไรประมาณเนี้ย อ๋อ
คือคือแนวคือตั้งใจมาหาเรื่องเลยลูกค้า ประมาณนั้น
อ่าเนี่ยฮะชาวบ้านบอกเขารู้นี่

นี่ตั้งใจมาแบบไหนกันแน่นะครับ
ชาวบ้านแจ้งตำรวจสพเขาหินซ้อน

เบื้องต้นฝ่ายพ่อค้าแตงโมไม่ติดใจดำเนินคดีนะครับ
ส่วนฝ่ายลูกค้าที่จะซื้อเป็นโล

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤตนวุ่นวายในที่สาธารณะ
ก่อนจะมาจัดสถานที่ให้หลับให้นอนก่อนคุณ

แล้วก็ปรับเป็นจำนวน หนึ่งร้อย บาทก่อนจะปล่อยตัวไปนะครับ
ใจเย็นกันนะสังคมอย่าเพิ่งหัวร้อนกันนะฮะ